ปัจจุบันนี้ในสังคมของเรานั้นมีคนที่มีอาการป่วยทางจิตอยู่เยอะมาก
แล้วก็ปะปนใช้ชีวิตกันอยู่กับคนทั่วไปโดยที่เราก็ไม่รู้นะบางที
ล่าสุดก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในบ้านหลังหนึ่งมีการคุ้มครั่งจะใช้มีดทำร้ายญาติของตัวเอง
หลานชายต้องเข้าไประงับเหตุแต่ว่าระงับไม่ได้ครับต้องแจ้งตำรวจเข้าไปช่วยครับ
หลานชายกำลังแย่งมีดจากป้าผู้ชายคนนี้คือนายธน
ส่วนผู้หญิงที่กำลังคุ้มครั่งเนี่ยคือนางกรุณาซึ่งเป็นป้าของคุณธนากร
เครียดมากคุ้มครั่งเอามีดจะไล่ทำร้ายไล่แทงคนในบ้าน
เนี่ยฮะเนี่ยยังไงก็ไม่ยอมนะฮะหลานชายเอาไม่อยู่ครับ

นั่นสิฮะเป็นตำรวจโรงพักวิเศษชายชาญที่อ่างทอง
คุณผู้ชมวิ่งเข้าไปช่วยจับนางกรุณาแล้วก็เอาตัวลงมาแบบนี้นะครับ
โอ้สภาพก็กระเซอะกระเซิงทีเดียว
หลานชายคุณธนากรก็บอกว่าป้าเนี่ยนะมีประวัติป่วยทางจิต
เป็นคนไข้ของโรงพยาบาลศรีธัญญาด้วย
แต่ว่าพักหลังเนี่ยไม่ยอมกินยา

คุ้มครั่งถือมีดทำร้ายคนรอบข้างญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้องเองก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมอยู่นาน
จนตัวเขาเองเข้าไปคุยกับป้าแต่ป้าเนี่ยจะเอามีดจ้วงแทงเขา
โชคดีเขาหลบทันก่อนจะล็อกตัวป้าแล้วก็แย่งมีดเอาไว้ได้
ตำรวจก็มีการควบคุมตัวนะฮะทางด้านของนางกรุณานั้นไปสงบสติอารมณ์
แล้วก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลวิเศษชายชาญ
เพื่อไปตรวจสอบอาการที่เป็นโรคประสาทต่อไปนะครับ

ต้องให้เขากินยาอย่างต่อเนื่องแล้วก็พาไปหาคุณหมอด้วย
เพื่อไม่ให้มีอาการคุ้มครั่งไปทำร้ายใครแบบนี้ ค่ะ